มาดูอีกหนึ่งคดีที่หลายคนก็ติดตามกันมานานถึงหนึ่งปีแล้วนะคะ
สำหรับการเสียชีวิตของคุณชูวงแทร่ตั้งอดีตเสียรับเหมาก่อสร้างค่ะ
ล่าสุดมีการจับตัวพันตำรวจโทบัญญินในข้อหาที่ว่าจะมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการเสียชีวิตครั้งนี้
แล้วก็ได้รับการประกันตัวไปแล้วในวงเงิน สอง ล้านบาท พร้อมกับเงื่อนไขในการมารายงานตัวทุก สิบสอง วัน และห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะคะ
เรื่องนี้พันตำรวจโทบัญญินบอกว่ายังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองและพร้อมที่จะเดินหน้าสู้คดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
พันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านายชูวงศ์แซ่ตั้ง
อดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่โดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน รวมถึงข้อหาอื่นๆ ก็เดินออกมาจากศาลจังหวัดพระโขนงด้วยสีหน้าเรียบเฉยค่ะ
หลังจากที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยตีราคาประกันอยู่ที่ สอง ล้านบาท พร้อมกับเงื่อนไขให้มารายงานตัวตามนัดทุก สิบสอง วันและห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
พันตำรวจโทบัญญินก็พูดขณะที่เดินออกจากศาลนะคะว่าไม่ได้รู้สึกหนักใจกับคดีที่เกิดขึ้นเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายชูวงศ์และมีพยานหลักฐานพร้อมค่ะ
ส่วนแนวทางการต่อสู้คดีหลังจากนี้ก็ต้องขอกลับไปปรึกษาหารือกลับไปคิดกันก่อน
ค่ะ ก็
คงเดี๋ยวขอขอเวลาไปดูว่าควรจะต้องยังไงดีกว่า
เพราะว่าวันนี้คุยไปก็คง ยังตอบอะไรไม่ได้นะครับ
เพราะรายละเอียดมันคงต้องว่ากันต่อเยอะ

ด้านของพันธ์ตำรวจจิรภพภูริเดชผู้กำกับการหนึ่ง
กองบังคับการปราบปรามก็ได้ชี้แจงถึงข้อสงสัยของพันตำรวจโทบัญญิน
เกี่ยวกับการออกหมายจับนะคะว่าการทำคดีนี้เนี่ยไม่ได้ล่าช้าอย่างที่ถูกกล่าวหา
เพราะถ้าหากว่ารวมระยะเวลาที่กองปราบรามรับโอนคดีมาจากตำรวจนครบาลอุดมสุข
ใช้เวลาแค่แปดเดือนในการรวบรวมพยานหลักฐานเท่านั้นนะคะ
ซึ่งที่มีความล่าช้าตามที่ปรากฏในข่าวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นเพราะว่าหลักฐานบางรายการทางกองปราบปรามต้องหาเพิ่มเติมค่ะ
รวมถึงหลักฐานบางรายการก็ต้องมีการประสานขอจากหน่วยงานของรัฐ
ที่มีขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ล่าช้า
แต่โดยรวมในการดำเนินคดีในลักษณะที่ซับซ้อนแบบนี้
แล้วก็เป็นคดีที่มีบุคคลสำคัญเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีด้วยความระมัดระวังและรอบครอบ
กระทั่งออกหมายจับได้นะคะ
ในส่วนของครอบครัวนายชูวงนางสาววันเพ็ญธนธรรมสิริ
พี่สาวพร้อมกับภรรยานายชูวงก็ได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดพระขนงนะคะ

เพราะว่ารักษณะการเสียชีวิตและสภาพศพของนายชูวง
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
แต่ก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มอบให้ตำรวจนะคะว่าจะสามารถนำตัวผู้กระทำผิด
มาดำเนินคดีทั้งหมดได้ค่ะ
ทีนี้ก่อนหน้าที่พันตำรวจโทบัญญินจะเดินทางมาที่ศาลเนี่ย
เขาได้พูดถึงประเด็นเรื่องความสัมพันธ์กับนางสาวอุรชา
อดีตโบรกเกอร์สาวคนสนิทของนายชูวง
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาคดีรับโอนหุ้นนับสิบล้านบาทของนายชูวงด้วย
คือตอนที่ไปรวบตัวพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยเห็นว่าอยู่ด้วยกัน
ก็เลยมีประเด็นออกมาว่าจริงแล้วเนี่ยโบรกเกอร์คนนี้เป็นคนสนิทของใครกันแน่
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของพันตรวจโทบัญญินบอกว่า
ไม่จริงไม่ได้เป็นความจริงไม่ได้สนิทกันแบบนั้น
ไปฟังเสียงพันตำรวจโทบัญญินกันค่ะ ไปกันประมาณสิบคน แต่สื่อไปออกลักษณะ และทางเจ้าหน้าที่กองปราบก็บอกว่าไปพบผมกับผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งเพียงสองคน ซึ่งจริงๆแล้ววันที่ไปจับกุมนั้นก็ยัง
เห็นเพื่อนผมยืนอยู่ด้วย ผมยังบอกว่าทำไมไม่ใส่ เจอผมพร้อมกับพวก
รู้จัก ฉะนั้นผมถึงยืนยันว่าที่ผมไปวันนั้นไม่ได้ไปกันสองคนครับ

และไม่ได้ไปเตรียมที่จะไปหลบหนีอะไร
เพราะว่าผมไปตีกอล์ฟกันไปสังสรรค์กัน
อีกอันหนึ่งครับผมอยาก ท้าให้ไปสาบานครับ
ไปสาบานที่วัดพระแก้วด้วยกันทั้งภรรยาคุณชูวงศ์และพี่สาวว่า
สิ่งที่เขาพูดว่าคุณชูวงศ์ไม่เคยมีใครเลย

ไม่ใช่เฉพาะคุณอุรชาหรือใครเขารู้จักคนอื่นมาอีก

ซึ่งระหว่างที่พันตำรวจโทบัญญินถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองปราบเนี่ย
ก็มีรายงานบอกว่ามีผู้หญิงคนนึง
เดินทางมาพร้อมกับผู้ติดตามขอเข้าเยี่ยม
ก็เฝ้ารออยู่หน้าสถานที่ควบคุมตัวนะคะ ซึ่งเรื่องนี้พอนักข่าวถามว่าเป็นใครพันตำรวจโทบัญญินก็บอกว่าเป็นลูกสาวมาเยี่ยมคุณพ่อค่ะ
ค่ะก่อนที่พันตำรวจโทบัญญินจะท้าให้ไปวัดพระแก้วเนี่ย
ก็พูดด้วยนะบอกว่าอยากจะฝากถึงภรรยาของนายชูวง
ว่าทำไมใจร้ายจังอยากจะถามกลับไปว่า
ผมจะฆ่านายชูวงเพียงเพื่อหวังผลประโยชน์
ล้านทั้งที่เป็นเพื่อนรักกันเนี่ย
จริงแล้วผมทำธุรกิจกับครอบครัวของนายชูวงเป็นหุ้นส่วนกัน
ทำธุรกิจที่จังหวัดนครสวรรค์มูลค่าเป็นพันล้านบาท
ทำไมไม่เคยออกมาเปิดเผยว่าผมเนี่ย
ใส่ชื่อภรรยาของนายชูวงเพียงคนเดียวเป็นเจ้าของ
ทำไมตรงนี้ไม่มาบอกให้คนอื่นรู้บ้าง
แต่ว่าในมุมของตำรวจก็บอกว่าจนถึงขณะนี้เนี่ย
พันตำรวจโทบัญญินยังไม่ให้ข้อมูลอะไร
ยืนยันว่าจะไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียว
แต่ตำรวจก็ยืนยันว่ามีหลักฐานที่แน่นหนาเพียงพอ
ที่น่าจะเอาผิดพันตำรวจโทบัญญินได้
เพราะว่าบอกว่าหลักฐานมีทั้งผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
มีจากพยานมีจากการจำลองเหตุการณ์ที่ขับรถ
แล้วก็พุ่งชนต้นไม้ริมถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยหกสิบเอ็ด
แล้วก็บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
ของเสียชูวงเป็นการเสียชีวิตจากการโดนของแข็งกระทบ
นี่เป็นข้อมูลจากตำรวจแต่ตำรวจบอกว่ารายละเอียดลึกเนี่ย
บอกไม่ได้ต้องไปให้รายละเอียดกันในชั้นศาล
แต่ตำรวจค่อนข้างมั่นใจในพยานหลักฐานนะคะ